วันนี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเกี่ยวกับเรื่องนาฬิการูของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
โดยอธิบดีกรมศุลกากรได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่มาของนาฬิการูยี่สิบห้าเรือน
ที่พลเอกประวิทย์บอกว่าได้ยืมเพื่อนมาใส่นะครับ
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนที่มาให้กำลังใจพลเอกประวิทย์ให้อยู่ทำหน้าที่ต่อไป
แต่ก็ขัดกับทางเสียงจากสังคมออนไลน์หรือว่าโลกโซเชียลนะครับ
ที่ออกมาเรียกร้องให้พลเอกประวิทย์ลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงสปีริตครับ

เข้ามาก็เข้ามาด้วยความที่ อยากจะมาช่วย
บ้านเมือง อยากจะมาทำงานให้บ้านเมืองมัน ถ้าประชาชนไม่ต้องการ ผมก็พร้อมที่จะ ที่จะไปจาก
ทันทีที่สิ้นคำประกาศของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็มีปฏิกิริยาตามมาทันที

บรรดาเพจสำนักข่าวรวมถึงเพจดังที่น่าเชื่อถือ
ได้ทำโพลให้ร่วมกันโหวตว่าอยากให้พลเอกประวิตรอยู่ต่อ

ปรากฏว่าผ่านมาหนึ่งวันมีคนเข้าไปร่วมกันโหวต

ส่วนใหญ่ทุกเพจเกินร้อยละเก้าสิบ
อยากให้พลเอกประวิทย์พักผ่อนได้แล้ว

ทำแคมเปญให้ประชาชนร่วมลงชื่อ
เรียกร้องให้ผลเอกประวิทย์ลาออกจากตำแหน่ง

เพื่อให้สถานการณ์ที่อึมครึมทางการเมือง

และก็พบว่ามีประชาชนร่วมลงชื่อกว่า

นำดอกไม้พร้อมกับป้ายข้อความ

ซึ่งชาวบ้านกลุ่มนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

เพราะที่ผ่านมาทำประโยชน์ให้มากมาย

ที่ต้องการโจมตีพลเอกประวิทย์เท่านั้น

มีความเคลื่อนไหวมาจากนายกุฤษ
สมบัติสิริ อธิบดีกรมศุลกากร

ทั้งที่มาของนาฬิกาว่ามาจากประเทศอะไร

ยืนยันไม่เคยเล่าเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ตามพระราชบัญญัติศุลกากร

บอกว่าแม้สารปกครองจะยกคำร้องทุเลาการบังคับคดีครั้งที่สองไป
แต่ทนายความยังสามารถยื่นขอทุเลาการบังคับคดีได้อีก
ส่วนเหตุผลที่ต้องยึดบ้านพักซอยโยธินพัฒนาสาม
ก็เพราะมีชื่อของนางสาวยิ่งลักษณ์อยู่เป็นเจ้าของ ถ้าถ้าบ้านเป็นสินสมรสอาจารย์ ของสามีภรรยา สินสมรสก็ ก็ยึดไว้ก่อนแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่ายึดเอาไว้ได้เพียงส่วนหนึ่ง อาจารย์เนี่ยจริงๆตามคำสั่งม สี่สิบสี่เนี่ยเวลายึดแล้วมันขายทอดตลาดได้เลยใช่ไหม ถ้าทำได้เลยก็ทำถ้าทำไม่ได้เช่นไปเจอสินสมรสอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็อาจจะยังไม่ควรทำ
หรือว่าคิดว่ายังไม่มีเหตุผลที่จะทำเพราะอาจจะมีคดีคาราคาซังต่อไปก็
ก็อย่าเพิ่งทำมันถึงมีคำศัพท์สองคำว่าอายัดกับยึด
ซึ่งผลมันก็คล้ายกันนั่นแหละเพียงแต่ถ้ายึดเนี่ย
ก็เอามาเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐแล้ว ถ้าอายัดเนี่ยอย่าง
ล่าสุดทนายความอดีตนายกรัฐมนตรีเตรียมยื่นสารปกครองขอทุเลาคำสั่งบังคับคดีอีกครั้งเร็วๆนี้
โดยบอกว่ามีทรัพย์หลายรายการที่จำเป็นต้องขอทุเลา โดยเฉพาะบ้านพักในซอยโยธินพัฒนาสาม
ที่ขณะนี้สามีและบุตรชายของนางสาวยิ่งลักษณ์ยังคงพักอาศัยอยู่
หากมีการขายทอดตลาดออกไปจะไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้และยากแก่การเยียวยาในภายหลัง